สวัสดีครับ

บอกตรงๆเลยว่าเหนื่อยมาก
ทั้งท้อทั้งเหนื่อยทั้งคิดถึงบ้าน

มันถอยไม่ได้เพราะว่าคนไข้เขาก็รอเราอยู่
แล้วทุกวันนี้มันก็แย่เกินกว่าที่เราจะทิ้งตรงนี้ไปอะค่ะ
ก็ต้องยอมรับเลยว่าจริงๆมีความเครียด
หลังจากทำงานไปเนี่ยลงจากห้องไปก็ก็นอนไม่หลับ
จะต้องทบทวนตัวเองว่าวันนี้เราทำได้ดีหรือยัง
เราลงเวรมาคนไข้เราจะดีขึ้นหรือเปล่า

คือมันไม่มีคำนี้มันมีแต่หน้าที่
ที่เราต้องทำทุกวันทุกวันแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยเราอยากได้มากกว่านี้
บางที สามสี่ อาทิตย์ติดกันก็ต้องอยู่แต่ที่โรงพยาบาลหรือที่ hospital
เพราะว่าจะต้องดูคนไข้ดูให้ดีที่สุด
ตัวพี่จริงๆแล้วอยู่ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ
หน้าที่ที่ดูก็คือดูผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมด แต่ในสถานการณ์โควิด
หน้าที่หลักก็คือการจัดอัตกำลังให้เพียงพอในการดูแล
ทั้งผู้ป่วยมะเร็งที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ
รวมทั้งส่วนของตัว Hospital สองแห่งที่เราเปิด
ปกติเป็นพยาบาลประจำที่สถาบันประสาทวิทยาแผนกห้องผ่าตัด
แต่ปัจจุบันมาช่วยงานที่ cohort ward ประมาณ สี่ เดือนแล้ว
สำหรับที่นี่นะคะ จะมีผู้ป่วยใหม่มาทุกวัน
ซึ่งตอนนี้ที่ดูแลอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยสูงอายุ
และผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า เตียงค่ะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ประจำอยู่ที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีค่ะ
จริงๆในช่วงระยะแรกเราวางแผนจะรับผู้ป่วยโควิดในเคสสีเขียว

ทางสถาบันจึงต้องปรับเปลี่ยนเป็นรับผู้ป่วยในเกณฑ์สีเหลืองเข้ามาดูแลนะคะ
ชีวิตจะอยู่แค่เออห้องพักเวรที่ทางโรงพยาบาลจัดให้กับหอผู้ป่วยโควิดเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลากับห้องนอนน้อยมาก
เพราะว่าขึ้นเวรทีนึงก็สิบหกชั่วโมงก็มีค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านมาสี่เดือนแล้วค่ะ
จริงๆก็คือคิดถึงที่บ้านมากค่ะ

แต่ว่าคนไข้ของเรากำลังวิกฤต
เราก็ไม่สามารถทิ้งตรงนี้ไปได้อะค่ะ
ตั้งแต่มาทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะ
ต้องบอกเลยว่าไม่เคยได้กลับบ้านเลยค่ะ
เหตุผลหนึ่งเลยก็คือเรารู้ตัวเองดีว่า
เรามีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นผู้ติดเชื้ออยู่ตลอดเวลา
ทำให้เราตัดสินใจที่จะไม่กลับบ้าน
ทุกวันนี้นะคะไม่ได้กลับบ้าน
เหนื่อยเนี่ยเราคงเหนื่อยสู้น้องหน้างานไม่ได้
แต่ส่วนของความกังวลมีอยู่อย่างมากนะคะ
ก็คือกังวลในส่วนของ น้องที่ต้องไปดูแลผู้ป่วยนะคะ
ว่าเขาปลอดภัยไหมผู้ป่วยจะปลอดภัยไหม
ทุกคนจะสามารถหายกลับบ้านได้สบายดีหรือเปล่า
แม้กระทั่งเวลาในการพูดคุยโทรศัพท์กับคนที่บ้าน
ก็แทบจะไม่มีจนบางครั้งเนี่ย สามถึงสี่ วันคุณแม่โทรมา
ยุ่งอยู่ใช่ไหมแม่รู้ว่ายุ่งนะ
แต่ว่าแม่อยากรู้ว่ายังสบายดีอยู่หรือเปล่า
คำพูดของคนปลายสายที่เราไม่ได้โทรหาเขา

บางครั้งก็รู้สึกทำให้เขายิ่งเป็นห่วงมากขึ้นกว่าเดิม
คือเอาตรงๆตอนที่มาอยู่ตึกโควิด
ไม่ได้บอกใครเลยไม่ได้บอกที่บ้านเลย
เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเป็นห่วงค่ะ
แต่คือพอสุดท้ายแล้วอะค่ะ

หรือเราติดเชื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีที่เราปิดบังค่ะ แม่ ทำอะไรโย ไม่ที่ลูกทำทำงานเด้อ ค่ะวันนี้ทำงานยังไม่ได้หยุดที่อะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยแล้วแต่ว่า
ไม่มากเท่าไหร่ เออสู้ๆนะลูกนะ จ้าแม่อยู่บ้านก็ต้องดูแลตัวเองนะ จ้า อ่าแม่เป็นห่วงนะ จ้าเหมือนกัน มาดูเรื่องของโควิด สิบเก้า
จำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังอยู่ในระดับ สองหมื่น กว่า
คุณผู้ชม คุณดูประเทศไทยถึงจุดนี้แล้ว
ต้องมีเตียงข้างถนนแบบนี้นะฮะ

โอ้โห ครับเข้าใจเลยครับ

บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า

บางครั้งก็ทำความเข้าใจยาก

เพราะรู้สึกว่าโควิดมัน
โหดร้ายแล้วก็ใจร้ายกับกับเรามาก
เราค่อนข้างจะมีความกดดันทางด้านจิตใจ
ทุกคนเหนื่อยทุกคนพยายามเต็มที่
ทุกคนอยากรับเคสทุกเคสเข้าไว้ในการดูแล

และด้วยปริมาณของคนไข้ที่มันเพิ่มขึ้น
มันทำให้เราเนี่ยมีความยากในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ

พยาบาลก็กลัวหมอก็กลัว
มันไม่มีใครที่ไม่กลัวแล้วพร้อมจะเดินเข้าไปหรอกค่ะ

รู้สึกว่าช่วงเวลาสี่เดือนที่ผ่านมา
ไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวที่ดีเลยค่ะ
แต่ว่าเราเลือกทางนี้แล้วอะค่ะ
ยังไงเราก็หันหลังกลับไม่ได้แล้ว
ไม่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะยาวนานแค่ไหน

เราก็ต้องทำหน้าที่ของพยาบาลคนนึงให้ดีที่สุดค่ะ
ลำพังที่ใส่ชุดปกติแล้วเนี่ยก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนะ
หัวจดเท้าเปียกปอนหายใจก็ไม่ค่อยจะออก
แต่ว่าก็ต้องทำงานหนักมันทรมานใจเหลือเกิน
เอาใจช่วยครับนะฮะบุคลากรเหล่านี้สำคัญมากเลย
กับการต่อสู้โควิด สิบเก้า อ้าว
เด็กๆครับผมเอาอาหารมาฝาก
ได้เวลาดูแลสุขภาพทานอาหารให้ตรงเวลากันนะครับผม
ตั้งใจทำงานนะครับเข้าใจว่าอีกไม่นาน

กลับสู่ภาวะปกตินะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคน ครับ
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
บุคลากรทางการแพทย์น้องๆพยาบาล

ช่วงนี้สถานการณ์โควิดค่อนข้างวิกฤต

น้องๆทุกคนแสดงความอดทน

พร้อมที่จะเสียสละทำให้คนไข้

พี่ขอสัญญานะครับในนามของผู้บริหารเนี่ย

เราไม่ได้อยากแค่นำน้องๆนะครับ
เราอยากเดินข้างๆ จับมือไปกับน้องๆนะครับ
ที่จะช่วยกันทำงานเพื่อดูแลคนไข้

จะมีพวกเรามีพี่ยืนอยู่ข้างๆ
ที่พร้อมจะเดินหน้าไปกับน้องๆตลอดเวลา

ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ว่าพี่ๆน้องๆที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
น้องๆพยาบาล บุคลากรสาธารณสุขทุกคน
เรายินดีเต็มใจ นะครับ
ที่จะทำงานเพื่อดูแลสุขภาพ
คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด
เราสัญญาครับว่าเราจะทำดีที่สุด

ทุกครั้งที่ส่งผู้ป่วยกลับบ้าน
มันรู้สึกเหมือนเรามอบคืนชีวิตใหม่ให้กับเขา
เราไม่ได้คืนชีวิตให้แค่คนคนหนึ่ง
แต่เราคืนชีวิตให้กับทั้งครอบครัว
ต้องขอบคุณครอบครัวมากๆที่ยอมรับ
แล้วก็เชื่อมั่นในทุกอย่างที่เราตัดสินใจเลือกค่ะ
แล้วก็ขอบคุณที่ภูมิใจในตัวเราค่ะ